รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
เอาละครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไปนะครับ
คือหกสิบนาทีของความอัศจรรย์
สิบนาทีของความเชื่อนะครับในรายการมูไนท์

เอาละครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของความเฮียนนะฮะ
ถ้าพูดถึงความเฮียนแล้วต้องถามคุณพระดำคุณจะนึกถึงอะไร
ความเป็นความตายสิ่งเหล่านั้นคือจะต้องปรากฏอย่างที่แบบว่า
เราไม่สามารถที่จะเข้าไปแตะต้องเขาได้หรืออาจจะมีผลอะไรกับชีวิตเรา

ผีพายที่มากับอาหารที่มากับของกินเนี่ย บ้า
แล้วเราก็เป็นคนเอาเข้ามาฝังในบ้านเราเองด้วย

ถูกแล้วตอนกลางคืนเนี่ยเนื่องจากบ้านเรามีห้องพระเยอะอย่างนี้
ผีก็จะเข้าบ้านไม่ได้แต่ก็จะลอยอยู่รอบบ้านทุกวัน
ฉันเอาผู้ชายคนไหนเข้ามาผู้ชายทุกคนเจอหมดทุกคน

รื่องจริงก็เลยถือว่าเออบางทีก็เฮียนเหมือนกัน
นอกจากเราสองคนฮะท่านผู้ชมเองก็น่าจะมีสถานที่เฮียนต่าง
ที่ยังไม่ได้ถูกนำเสนอออกมา
สถานที่ที่เขาเรียกว่าเฮียนส่วนใหญ่จะเป็นที่รกร้าง

คนก็จะบอกว่าเฮ้ยที่นี้เฮียนเหลือเกิน
อพาร์ทเมนต์ล้างอย่างนี้หรืออะไรล้างต่าง
เราจะได้ยินว่ามีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับความเฮียนเหล่านั้น
และแน่นอนนะครับว่าวันนี้นะฮะเรามีสถานที่เฮียนเนี่ยนะครับ
มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันด้วยนะครับ
ที่นี่เคยเป็นสถานปฏิบัติธรรมนะครับของพระอาจารย์ส้วนปัญญาธโลนะครับ
อดีตเจ้าอาวาสวัดท่าลาดใต้นะฮะที่ทุกคนเนี่ยต่างกล่าวขานนะครับว่า
ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังด้านเมตตามหานิยม
รวมถึงนะฮะการสื่อสารกับดวงวิญญาณพูดผีปีศาจต่างนะครับ
ก่อนที่ท่านจะมรณภาพไปเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมานะครับ
วิธีสะดอกเคาะของพระอาจารย์ส้วนก็คืออะไรคุณรู้ไหมฮะ

การปั้นรูปพระหรือรูปองค์เทพต่างเพื่อเป็นการแก่บนต่อชะตา
หรือว่าฝากดวงเอาไว้ตามความเชื่อเหล่านั้นนั่นเอง
เห็นบอกว่านะฮะบางครั้งเนี่ยพระอาจารย์ส้วนนะครับ
ก็ได้ไปนำเอาเศษกระดูกจากศพไร้ญาติเนี่ยนะครับ
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเฮียนมากเลยนะครับ

พระอาจารย์เองก็เลยสะกดนะครับ
แล้วก็เอามาฝังเอาไว้ในหุ่นปูนปั้น
ก็เลยเป็นที่มานะของความเฮียน
เดี๋ยววันนี้คุณมดดำกับผมนะฮะ
จะพาคุณผู้ชมไปที่สถานปฏิบัติธรรมเฮียนแห่งนี้กันครับ
ที่จังหวัดฉะเชิงเทราเราแปลพร้อมๆกันเลยครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
วันนี้มูตัวพ่อและมูตัวแม่ของเรา

มาสัมผัสความเฮี้ยนของสถานปฏิบัติธรรม
อาจารย์ส่วนที่วัดท่าลาดใต้
อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
สิ่งแรกที่เห็นและสัมผัสได้ก็คือ
ต้นไม้รกครึ้มและหุ่นปูนปั้นนับร้อยตัว
ที่นี่เกิดขึ้นมาได้อย่างไร
ต้องไปสอบถามพระครูสมุนิกรอาภัสโร
เจ้าอาวาสวัดท่าลาดใต้กันครับ
นามัศกาลครับ นามัศกาลพระอาจารย์นิกรครับ

เพราะว่าท่านชอบเงียบสงบแล้วก็
ชอบปั้นหุ่นต่างๆขึ้นมา ใช่ ท่านชอบปลีกวิเวก

ทีนี้ต้องต้องบอกอย่างนี้นะพระอาจารย์ส้วนเห็นบอกว่าเป็นพระอาจารย์ที่ค่อนข้างจะแบบอยู่ในสายของวิชาอาคมด้วย

ท่านเก่งเรื่องแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันที่โด่งดังก็มีประหลัดขิกที่คนรู้จักมาก
ประหลัดขิกของท่านจริงๆแล้วทำมาจากไม้อะไรฮะ

อันนี้คือตั้งแต่ปีพศอะไรฮะเนี่ย

แสดงว่าประหลัดขิกของหลวงปู่ส้วนเนี่ย จะทำมือทุกอัน

ก็คือจะให้ช่างในหมู่บ้านระแวกนี้เป็นคนแกะมือ

แล้วก็จะฝังตะกรุดเข้าไป ฝังตะกรุดเข้าไป

เอาประหลัดขิกของท่านเนี่ยไปเหน็บแล้วก็ไปประกวดได้เป็น

ดาราหลายคนตอนนั้นมาหาหลวงปู่ส้วนกันเนี่ยนะ

บางครั้งยังมีคนเห็นหลวงปู่ส้วน เดินจงกรมอยู่บริเวณรอบๆนี้อยู่เลย

ใช่ดวงจิตวิญญาณท่านยังผูกพันกับที่นี่อยู่
ผมถามอย่างนี้ทำไมพระอาจารย์ส้วนถึงต้องสร้างหุ่นขึ้นมา เพราะอะไร
ส่วนใหญ่จะเป็นการสะดอกเคราะห์เอาดวงมาฝังไว้ในหุ่น

สังเกตหุ่นส่วนใหญ่จะมีจะมีช่องอยู่ด้านหลัง

เขาจะเก็บเพื่อเอาเอาดวงเนี่ยไว้เป็นการเสริมดวง

บางทีภายในครอบครัวมีปัญหา
ก็เอามาดวงมาฝังรวมกันไว้ก็จะได้

เป็นความเชื่อและศรัทธาของชาวบ้าน
ที่มีต่ออาจารย์ส้วนนะครับว่า
ถ้านำดวงชะตาของตนเองมาให้อาจารย์ส้วนทำพิธี
ก็จะทำให้ตัวเองนั้นสำเร็จดังใจปรารถนาครับ
ส่วนรูปลักษณ์ภายนอกของหุ่น
ก็แล้วแต่จินตนาการของผู้สะดอกเคราะห์
บางคนอยากจะเสริมบารมีอำนาจ

บางคนอยากให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ก็ปั้นหุ่นเป็นพรมสีหน้า
หรืออยากมีโชคลาภก็ปั้นหุ่นเป็นขุนช้าง
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้สถานที่แห่งนี้
เรื่องลือถึงความเฮี้ยนก็คือ
หุ่นทุกตัวจะมีกระดูกผีตายโหง
ฝังอยู่ในหุ่นปูนปั้นด้วยนั่นเอง
อาจารย์ครับทีนี้เห็นก็บอกว่า
ผมเข้าใจต้องมีการนำเอานู่นนี่นั่นมาทำผูกดวง
แต่ทำไมต้องเอากระดูก กระดูกผีตายโหงมามาผสมด้วยฮะ
เพื่อให้หุ่นปั้นทุกทุกองค์มีเหมือนกับมีวิญญาณ
แสดงว่าทุกวันนี้ทุกหุ่นปั้นยังมีวิญญาณ หุ่นไหนที่คนเจอบ่อยสุด มีวิญญาณอยู่ ทุกหุ่น ทุกหุ่นไหมฮะ คนเจอบ่อยสุดก็มี เสือบี้หัวกะโหลกของเสือบี้อยู่ด้าน
ในเลย เพราะว่า เสือบี้เป็นโจรอยู่ทาง เสือบี้เป็นใครมาจากไหนฮะ
ประวัติความเป็นมาเป็นยังไงฮะ ประวัติของเสือบี้
เมื่อก่อนจะเป็นเสือรุ่นเดียวกับเสือดำเสือใบเสือมเห
สวน ใช่อยู่ในยุคเดียวกันชุดนั้นทางการปราบสั่งสั่งปราบเสือบี้ อ๋อเสือสุพรรณ
คือสู้ตายโดนโดนโดนทุบ เพราะว่าปืนมีดทำอะไรไม่ได้ ครับ

แล้วพอเสือบี้ ตายตายแล้วก็มีร่างทรงคนหนึ่ง
ไปเอาหัวกระโหลกของเสือบี้มา เขาก็เอามาที่หิ้งบูชามาขึ้นหิ้ง อืม
แล้ว ร่างทรงคนนั้นก็โดนรถชนเสียชีวิต
เมียของร่างทรงคนนี้ก็เลยมานิมนต์อาจารย์ส้วนไปเชิญวิญญาณของเสือบี้
ก็ไปเอาหัวกระโหลกมา แล้วก็มาไว้ที่นี่ แล้วก็เอามาไว้ที่นี่
ง่ายๆ ทุกวันนี้คนก็ยังเชื่อว่าวิญญาณของเสือบี้ ยังอยู่ตรงนั้นอืม ยังอยู่ที่นี่
แล้วก็หัวกระโหลกของเสือบี้ยังอยู่ตรงนั้น จนถึงทุกวันนี้ อยู่ตรงนั้น ใช่
ต้องบอกว่าเสือบี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านที่มีความเดือดร้อน
มีความทุกข์ที่หาทางออกไม่ได้ แต่เสือบี้ช่วยได้จะเป็นเรื่องอะไร
ช่วงหน้ามามูกันต่อ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ยังอยู่กันที่สถานปฏิบัติธรรมอาจารย์ส้วนที่ผู้คนทั่วไปต่างร่ำลือถึงความเฮี้ยนของสถานที่แห่งนี้
โดยเฉพาะเสือบี้หุ่นปูนปั้นที่ดูน่าเกรงขาม
ซึ่งบริเวณศีรษะของหุ่นปูนปั้น
เสือบี้มีกะโหลกของเสือบี้อยู่ด้านใน
เสือบี้จะเฮี้ยนขนาดไหน
ต้องไปฟังคำบอกเล่าของพี่นกกวักผู้ดูแลสถานที่นี้กันครับ
สวัสดี ครับ พี่นก กวักอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมเป็นคนที่นี่ ครับผม อ๋อ
พอดีเขาเปิดป่าที่นี่มาก็ดูแล
แต่เมื่อตอนที่ผมอายุสิบสอง สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยผมมาเรื่อย

อย่างเมื่อกี้ที่พระอาจารย์นิกรบอกไว้ก็คือนี่นะฮะเสือ บี้ นี่
เสือบี้นี่อย่างที่เมื่อกี้เราทราบประวัติไปแล้ว
แรกเลยที่มักจะมาบนกัน ก็บนของหาย แล้วก็บน ฮะ ครับ
หนี้สิน ใครเป็นหนี้อย่างเงี้ยบนเห็นทันตา โอ้ตายแล้ว คือค
ร้องไห้ร้องห่มมาก็มี ครับ มาขอมาอะไร ก็ได้ไปฮะเขาก็มาแก้ผมก็ถามเขาเขาก็บอกมาเตอร์บี้ ก็เหมือนมานั่งคุยกับเขา แล้วได้ไหม นะฮะนี่
กราบไหว้อยู่ไม่ขาดสายโดยเฉพาะเรื่องของหายและหนี้สิน

มักนำมาจะเป็นอะไรนั้นเราไปดูพร้อมๆกันครับ
บนทูบเจ็ดดอก ฮะ บนทูบเจ็ดดอก อืมแล้วปืนนี่แหละฮะปืน
มายืนใส่เสื้อสีออกจะสีเทา

คือมีคนเอาเอาเหล้าเนี่ยมาถวายพ่อเสือบี้แล้วปรากฏว่ายังไงฮะ ก็

คือมาถึงก็รักไปโดยภารการ
ปากบวมครับ ต้องมาขอขมาครับ
อีกลายนึง ผมก็ว่า
ว่าอีกวันเขาก็เอาพวกมาว่าผม

อ๋อพวกมาเลย อ่าพอกลับไปถึงช้าเข้าโรงพยาบาลเลย
อีกหนึ่งหุ่นปูนปั้นที่ชาวบ้านที่นี่
มักเชื่อว่าคอยช่วยเหลือ
และดลบันดาลให้เกิดผลสำเร็จ
โดยเฉพาะเรื่องที่ดินและคดีความ
ก็คือเจ้าแม่สมบัติครับ

ซึ่งทางที่พี่นกกวักบอกว่าเป็น
รูปปั้นนะฮะของคนตายทั้งกลมใช่ไหม ผีตายทั้ง

เหมือนแม่นาคพระขนงอย่างนี้
ครับเหตุการณ์นี้ผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วเขาบอกว่าแม่เนี่ย
เสียชีวิตระหว่างท้องแก่ๆเนี่ย แล้วกลับไปหาผัวแม่อีกหนหนึ่ง
ผัวแม่ก็ต้องวิ่งเข้าไปหาเพื่อน หาเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านก็พากันวิ่งอีก
เห็นเขาอาละวาดกันทั้งหมู่บ้านอยู่กันไม่ได้
เขาก็เลยมาตามอาจารย์ส้วน
ไปสะกดวิญญาณโดยเอาลำแขนมาทั้งสองข้าง
แล้วก็มาปั้นแม่สมบัติ
ในตัวแม่สมบัติแน่นอน
ตอนที่ปั้นเนี่ยผมคนปั้นยังมีชีวิตอยู่

เพราะฉะนั้นตอนที่จะหล่อองค์แม่ก็เลยใส่สร้อยทอง

มีมือแม่สมบัติอยู่ในนี้
แสดงว่าที่เขาปั้นก็คือปั้นตามลำแขนของแม่สมบัติ

มีอยู่สองอย่างเน้นๆเลยขายที่ดิน

คดีความ คดีความมาขอที่นี่รับรองสำเร็จแน่ ๆตัวพี่เองเคยเจออะไรกับแม่สมบัติบ้าง ฝันว่าลักษณะของแม่สมบัติเป็นยังไง คือว่าให้จบอะไรอย่างเงี้ย ก็เจอในความฝัน ลักษณะเป็นคนผิวไม่ขาวไม่ดำแล้วก็แม่บอกว่าถ้าจะมาหา เขาเนี่ย คือต้องมาตอนกลางคืนนะจะมาบนจะอะไรอะกลางวันแม่ไม่อยู่นะแม่ บอกเขาแม่อยากกินไข่เค็มปลา เค็ม ข้าวต้ม อ่า แต่ ถ้าเกิด อืม อืม อืม อ๋อปลา เค็มไข่เค็ม ข้าวต้ม
จะบนที่ดิน ลิเกครับ
เอาลิเกแล้วก็ถ้าเกิดเนรองค์นึง

ถ้าสมมุติจะเอาให้สำเร็จจริงถ้าสมมุติสำเร็จทุกอย่างแล้ว
วิธีการบนโอเคถ้าสมมติบนเล็กๆก็ข้าวต้มปลาเค็มไข่เค็ม

สมมุติที่ดินของคุณอยากจะได้เงินได้ทองก้อนใหญ่หน่อย

ถ้าสมมุติอยากจะให้พรนั้นสมหวัง
ถ้าสมมุติโชคใหญ่จริงเป็นการแก้บนแม่
ก็คือบวชเนรให้เขาสักองค์หนึ่ง บวชเนร
แม่สมบัติขอให้พวกหนูสำเร็จสำเร็จนะ
งานนี้คงต้องปล่อยให้มูตัวพ่อและมูตัวแม่

ขอเจ้าแม่สมบัติกันไปก่อน
ช่วงหน้าจะพาไปหาลุงแซม
ลุงแซมเป็นใครนั้นจะเฮี้ยนขนาดไหน

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่
เข้าใครออกใคร มูไนท์ ตอนนี้คือเราอยู่ในในเหมือนกับเป็นป่า
ซึ่งแบบวนไปวนมาอยู่ในนี้นะฮะ

มาอยู่ที่นี่อยู่เสร็จแล้วก็ถมดินตรงเนี้ย ถมให้ สือเพราะมันลึกไง อ่า
ก็ถมถมเสร็จย้ายรูปปั้นไปตรงนู้นตรงนี้ พอตกกลางคืนปั๊บ นึกว่าโยมมา
รูปปั้นเดินกักกักกักบานเลย ฮะคุณก็เลยบอกรูปปั้นเดินกลับลงมาอยู่ที่ นี่เองเดิน กลับแกเลยไม่อยู่เลยอันนี้แกเล่าให้ผมฟังเองนะ
ทุกวันนี้อาจารย์นั้นยังอยู่ไหมชีวิต

หลังจากวันนั้นก็ป่วยกระสอบกระแสไปเลย

แล้วหมายถึงว่าทั้งหมดรูปปั้นที่คุณเห็นทั้งหมดตรงเนี้ยเดินกลับเข้ามาเอง
ก็ผมไม่ได้เห็นแล้วครับแต่อาจารย์จอร์จเล่าให้ฟัง แก เล่าให้ผมเล่าให้ผมฟังกับหูเลย อย่างเงี้ย อืม อืม
คือแล้วสุดท้ายท่านก็มรณภาพ อ๋อโอเค มรณภาพป่วยไปเรื่อยแล้วองค์ไหนฮะที่บอกเป็นอีกหนึ่งลุงแซม ๆนี่ลุงแซมครับ นี่นะคือลุงแซมนะครับ ฮะลุงแซมนี่ใจดีให้โชคให้ลาภคนอยู่เรื่อยแหละ คือแกเดินมาเป็นลักษณะเป็น อืม
คนแก่ขาว ผมขาวหน่อย มีคนเคย มีคนเคยเห็นเหรอฮะ
แล้วคน ก็ว่าเอ้าลุงไปไหนอะไรพอพูดเสร็จแกหายละ จะเจอบริเวณเนี้ย ฮะ อืม อ๋อส่วนใหญ่

คือบางทีก็อาจจะเห็นเป็นคนบ้าง
อะไรอย่าง เงี้ย ช่วงขอเสร็จหันหลังกลับไปบางทีเห็นบางทีตื่นออกไปเลยนะ เป็น ผู้หญิง

มีคน มีผู้หญิงออกมาจากตรงเนี้ยไม่รู้ว่าใคร
ก็ไม่กล้าไปดูผมก็กลัวเหมือนกัน
เพราะมันมืดแล้วก็บอกเขาบอกมี
อีกจุดหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยนะฮะที่ผมได้ยินเขาเล่าให้ฟังอะ

ไปดู ทำอะไรกันครับเดี๋ยวก่อนนะฮะคุณทำอะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณประดำ นี่คุณทำอะไรฮะ อยู่ด้านในครับ โอ้โห เห็นหรือ
คือหลายคนมาก็จะมาขอโชคขอรับ
คุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยนะฮะข้างหน้าเนี่ยจะเป็นจอมปลวก

แต่ถ้าเราไปดูด้านหลังจะเห็นเลยนะครับว่าจอมปลวกเนี่ยขึ้นทับนะฮะองค์ฤาษีอยู่

เขา ฤาษีอยู่ เรียกว่า จอมปลวกพ่อปู่ฤาษี

คือหน้าขององค์ฤษีเนี่ยแทบจะจมเข้าไปอยู่ข้างในจอมปลวกเลยนะฮะ
รวมถึงฐานหน้าตรงหน้าตักเข้าไปอยู่หมดเลย

ก็นานน่าจะเป็นยี่สิบกว่าปี
อืม เพราะไม่มีใครมาดูแลอะไรปลวกก็ขึ้นไปเรื่อยก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น

ใครมาทุบปลวกให้เห็นฤาษีไม่ได้แล้วมีเรื่องแน่

หัวนี่เป็นประหลัดขิก ถูกไหมฮะอันนี้เขาจะมาขออะไรกันฮะขอขอโชคลาภกัน เป็นประหลัดขิกครับ
ขอเลขครับรูปให้เห็นรูปให้เจอ
เมตตานิยมส่วนใหญ่เขาจะมาลูกกันที่นี่

ข้างในก็จะมีเหรียญมีประหลักขิกตัวเล็กตัวใหญ่อยู่ในนี้

อ่าฮะ อันนี้อันนี้อันนี้คือพระอาจารย์เป็นคนทำเองใช่ไหมฮะ ครับ

เอาอะไรหย่อนใส่เลย
แล้วก็ที่เหลือก็แจกเข้าไปประหลัดขิก
เคยมีขโมยโจรผู้ร้ายมาทุบเอาของของไปบ้างไหม
ก็มีเหมือนกันครับแต่ก็เอาได้ไปเล็กน้อย

เขาจะมาขอเนี่ยนะรถเคนมาจอดตรงนี้เลยนะ

อ๋อเหรอ เคยมีคน จะมาอัก เคนฮะอ่าอ่า เคนหักเลยจะมา
เขามาขอขอจะจะไปทำอะไรกันสักอย่างหนึ่ง

ก็พอยกไปเครนหัก

ที่เอาประหลัดขิกตอนที่ทำพิธีปลุกเสกพร้อมกับประหลัดขิกอันนี้
เป็นผู้หญิง จะโดนข่มขืน เป็นผู้หญิงครับ

คือขี่รถมาสี่ห้าคนผู้ชาย
แล้วก็ลากลงไปข้างทางเลย
พอลากลงไปเสร็จปุ๊บก็จับถอดเสื้อผ้า
พอดึงกางเกงพวดมันนี่

ทุกวันนี้ยังมีคนมาที่นี่เยอะไหมฮะ

จะมาเยอะที่สุดคือวันก่อน

เขาไม่กลัวกันเหรอฮะ ไม่กลัว เพราะว่าคนมันเยอะมากเลยเดินสวนกับผีจะรู้ว่าเป็นผีเปล่าก็ยังไม่รู้เลย ถ้ากลัวก็ไม่ได้ของดี เหรอฮะ สามเนี่ยนะ คือคนจะแน่นขนาดนั้นเลย แน่น แน่นครับ
ที่หนึ่งนะฮะที่หลายคนก็พยายามอยากจะ
แวะเวียนมากราบไหว้กันนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาก็สามารถมาได้นะฮะ
คุณพ่อคุณปู่คุณย่าเป็นคนฉะเชิงเซาเป็นคนอำเภอนี้แท้
ถนนคุณยังไม่รู้จักเลย แม้กระทั่งหลวงปู่อาจารย์ส้วน
ยังไม่รู้จัก เลย ก็เป็นเพื่อนกับคุณปู่วิเชียรตันเจริญ
ไหมล่ะ ทำไมอะรอให้หามีสามีก่อนสิ ออกไปขอให้มีสามีก่อนเออ ฮะตรงนี้เป็นที่อันซีนของจังหวัด
ฉะเชิงเทราแล้วก็เป็นที่ที่ชาวพนมสารคามเนี่ยเขาหวงแหนพอสมควร
บางคล้า ถูกไหมครับ ครับผมพนมสารคาม
สารคามเสร็จปุ๊บนะฮะก็มาจอดรถถามปั๊มน้ำมันก็ได้

ขอบคุณพี่นกกวัก จริงๆนะครับ ขอบคุณมาก นะครับขอบคุณครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ

จังหวัดของคุณหมู่บ้านของคุณมีอะไรดีอะไรเด็ด

เรามาร่วมมูพร้อมกันเราจะไปมูถึงจังหวัดของคุณเลยฮะ
ครับผมแต่เรื่องราวที่ชมอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
ชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับ
ต้องบอกกับคุณผู้ชมนะครับว่าเหตุการณ์นี้ผ่านมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
ซึ่งปัจจุบันนี้การกระทำผิดต่อศพมนุษย์มีความผิดทางอาญา
ทุกวันนี้ฮะทางวัดลาดใต้เนี่ยก็ให้เจ้าหน้าที่ของทางภาครัฐเนี่ยกำลังพยายามให้เป็นอีกที่หนึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันซีนของจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
เอาอย่างนี้เราไปเดินดูหุ่นปั้นคุณเห็นไหม
ซึ่งเขามีความเชื่อว่าเป็นการสะดอกเคาะเป็นศรัทธาพลังศรัทธาของคน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นกุศโลบายอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้ด้วยพี่ว่าที่นี่เขามีที่มาที่ไปกันเป็นยังไง
ถูกต้องนะครับแต่จริงๆแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะพูดถึงเรื่องราวของการสะเดาะเคราะห์นะครับเรื่องราวของดวงชะตาด้วยนะฮะ

อยากรู้จริงนะครับว่าการที่เราเนี่ยนะฮะเอาดวงชะตาไปฝากไว้ตามวัดต่าง
บางคนเนี่ยก็ไปฝากไว้ใต้ฐานพระประธานในโบสถ์บ้างนะครับ
บางคนก็เอาไปไว้ใต้ต้นโพบ้างอย่างนี้นะครับ
อยากจะรู้ว่าจริงแล้วเปลี่ยนชีวิตได้หรือเปล่า
พร้อมไหมล่ะ ให้เขาตอบเลยไหมล่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปถามหมู่ขั้นเทพกับเรานะครับ

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ

ต้องถามอย่างนี้นะฮะเมื่อกี้เราสงสัยกันมากนะครับ
คุณพระดำถามเลยการที่เอาดวงอย่างตัวเองก็เป็นคนหนึ่ง
ชอบเอาดวงไปไว้ใต้ฐานพระ

เอาเรียกหรือง่ายเพราะเราเห็นว่าการหล่อพระ

ไว้ที่ฐานพระเอาไปหล่อในเตาหลอมพระ
คนจะเชื่อว่าเป็นการเสริมดวงเสริมบารมีเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดี
สรุปแล้วการเอาดวงไปไว้ใต้ฐานพระ
เอาดวงไปใส่ฐานพระ

มันเป็นการสะดอกเคาะจริงไหมฮะ

มันอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้

พิธีบรรจุดวงชะตาใต้ฐานพระพุทธรูป

ครับก็ต้องมีการคิดว่า
หนึ่งจะต้องสร้างพุทธรูปมาหนึ่งองค์

วันพุธกลางวันก็ปางอุ้มบาทเป็นต้น

บรรจุใต้ฐานเนี่ยเขาจะมีผงศักดิ์สิทธิ์
เขาจะมีเพชรพลอยนินจินดา

จาลึกดวงชะตาลงไปจานลงไป

อันนี้คหบดีมุกอมาตราชมนตรี
เจ้าฟ้าจำรินโบราณการก่อนทำ

รักษาพระสร้างพระประจำชีวิต

งดงามอ้าวนี่แหวนของเราเป็นแหวนที่ใช้มาทั้งชีวิตอันนี้สร้อยมีหยาดเหงื่อเขาจะไปหลอมหล่อแล้วก็ไปคุมการหลอมหล่อเขาจะมีแบบนี้มันจะได้
ผูกพันไงหนึ่งเสียสละไม่ติดยึดติดในทรัพย์ในโลกนี้เพื่อถวาย
เป็นพุทธบูชาแล้วบูชาด้วยศรัทธาจึงเกิดเป็นพลัง แต่ถ้า อืม
เกิดชาวบ้านทั่วไปเขาจะมีวันปิดทองฝังลูกนิมิตร
เขาก็จะมีแผ่นดวงเขียนแล้วให้ทิ้งลงไปในหลุมที่จะฝังลูกนิมิตนะนะ
ที่ก็จะมีฝังใส่สรรพสิ่งอันนี้เขามีความเชื่อว่า
เมื่อชื่อเรานามเราอยู่ในพระโบสถที่มีการสวดมนต์ไหว้พระ
พระสงฆ์นั่งสมาธิพระสงฆ์ลงปฏิโมก
มันจะทำให้ดวงชะตาเราถูกคุ้มครองได้รับการคุ้มครองอย่างนี้เป็นต้น
ที่อยากจะรู้เนี่ยคือดวงเนี่ยจะเปลี่ยนได้จริงหรือเปล่า
ถ้าบุคคลนั้นต่อให้ทำอย่างที่สุด
แห่งมหามงคลที่ได้รู้มาด้วยปัญญา
เชื่อมาด้วยคิดว่าดี
แต่พอทำเสร็จแล้วไปทำชั่วเลยมันคุ้มไม่ได้หรอกครับ

แต่โรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุหรืออะไรสิ่งที่ไม่ดี

คุณสัยหรือเรื่องเคราะห์ที่มันเกิดจากการกระทำของคน

พระรักษาบุญคุ้มครอง

เป็นคนดีใจมันจะผูกนะ

เพราะนี่คือพระที่เราสร้างคือสิ่งที่ดี

แต่ถ้าเกิดทำแบบนี้สิดี
แต่เดี๋ยวข้าจะไปทำชั่วเพื่อให้สิ่งนี้ดีคุ้ม

ก็เอาเงินไปสร้างพระสักร้อยล้านก็พอแล้วคุ้มชีวิตค่า
นี่แปลว่าได้อันนี้ก็แปลว่าคนชั่วก็ทำงี้ก็ได้สิใช่ไหม แม้กระทั่ง

อาจารย์รักเนี่ยได้มีการมาทักทาย

แต่บางคนเขาบอกว่าโอ้โหอาจารย์ทายมาเนี่ย

จะทำยังไงมีวิธีแก้ยังไงบ้าง

คำพยากรแห่งดวงชะตาตรงไป

มันก็กลายเป็นดาบที่ไปประหัตประหาร
ความเชื่อมั่นและกำลังใจ อืม พอทายตรงไปใน
เรื่องดีแล้วคนที่ไม่มีวิริยะอุตสาหะ
ก็รอ ไม่ทำอะไร คือต้อง ไม่ยอมทำอะไร อืม
หรือเป็นหมอดูเนี่ยนะ ผมต้องยืนอยู่ท่ามกลาง
เรื่องราวของบุคคลมากมายหลากหลายร้อย
หลายพันหลายหมื่นชีวิตอืมสิ่งหนึ่งที่ได้เห็นคือ เราทุกคน
กธรรมที่มีแปดประการต้องการสี่คือมีลาบมียศมีสันเสริญ
มีสุข ไม่มีใครต้องการเสื่อมลาภเสื่อมยศ มีทุกข์ใช่ไหมคนนินทาไม่ต้องการ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นมงคลได้ก็คือบุญ
เราทำบุญแล้วบุญเราจะใหญ่พอที่จะ ลบล้างกรรมเก่าเราได้ไหม

ในหนึ่งราศีที่ผมฟันทงไปว่าราศีเมษ ดวงชะตาเริ่มเปลี่ยนหลังสงกรานต์นี้
ราศีเมษราศีกรกฎเริ่มดีอย่างเงี้ยแต่หลายคนที่อยู่ในราศีเมษก็ดี
แต่หลายคนก็ยังไม่ดีเพราะอะไร เพราะคนทุกคนย่อมมีกรรมเก่าของแต่ละคนไม่เท่ากัน
เปรียบประดุษภาชนะรองรับน้ำฝน เมื่อผมทายว่าฤดูนี้ฝนกำลังมา ครับ
คนมีพัชนะที่ไปรองรับในราศีเดียวกันต่างก็ไปจ้องรองรอรับ คือโอกาสที่เกิดขึ้น
คนพัชนะเล็กก็ได้น้อย คนพัชนะใหญ่ก็ได้มาก คนบางคนนอนรอฝนมันจะเข้ามาหาขันในบ้านตัวเองไหม
มันก็ไม่เกิดเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่หนุ่มกับมดดำเห็นผมตลอดในการดำเนินชีวิตคือทำบุญใหญ่
แล้วก็เสริมดวงวิธีการทำบุญเสริมดวงยังไงให้มันให้มันเร็วขึ้นให้มันได้ผลขึ้นให้มันปังปังขึ้นอะ
ถ้ามันคิดแบบนี้เนี่ย มันจะยากมันมีหลักพุทธศาสนาว่า ถ้าจะทำบุญต้องทำบุญในเนื้อนาบุญที่ดี
การทำบุญมันประกอบด้วยผู้กระทำบุญคือเราเราเรา สองผู้รับในการทำบุญคือพระภิกษุสงฆ์ สัตว์สิ่งของบุคคลสถานที่มูลนิธิโรงพยาบาลคนป่วยคนเจ็บหรือคนอนาถานี่คือผู้รับ
ถามว่าทำบุญกับสัตว์กับพระอะไรได้มากกันแน่นอนทำบุญกับสัตว์คือเดรัจฉานไม่สามารถบรรลุธรรมได้ทำบุญกับพระพระนี้เป็นสุปฏิปันโนพระดีย่อมเป็นเนื้อนาบุญที่ดีที่เราหว่านบุญลงไปที่เราทำบุญลงไปเหมือนกับเราหว่านข้าวลงในนามันจึงเป็นเนื้อนาที่เกิดดอกออกผลไง เข้าใจไหม
เพราะฉะนั้นผมเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาที่ว่าเอ๊ะหมอลักษณ์ทำไมวัดบัวขวัญก็วัดบัวขวัญมีพระเรียนประเรียนธรรมอยู่ตั้งสามร้อย ๆที่เขามีการสืบทอดจริงๆสำนักเรียนนั้น คือเรียกว่าต้องไปทำบุญกับพระที่ปฏิบัติจริง
คือพูดง่ายอาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าเกิดเราไปโปรยข้าวในดินที่ดีเราก็จะได้ข้าวที่ดี
ถูกต้องก็คือผลบุญคือผลบุญมันจึงเป็นที่มาคำว่าเนื้อนาบุญ
ผมจะทำอะไรผมต้องมองว่ามันยังประโยชน์กว้างขวางและยาวไกลเช่น
สองร้อยวัดในจังหวัดของท่านเข้าใจไหมเพราะผมไม่รู้หรอกว่าวัดไหนดีไม่ดี
มีชาวบ้านทุกคนว่าอาจารย์คะมาวัดโคกอีลุ้มของหนูหน่อยค่ะ
แล้วผมจะไปได้ไงมันเยอะแยะมากมายถูกต้องไหมผมไม่รู้หรอก

เขาจะไปแจกแจงเอง เขาจะไปจัดการเอง
นอกจากวัดที่ท่านดีแล้ววัดพระธาตุริพุนชัยดีแล้ว
ท่านจะไปแจกแจงในวัดที่เป็นวัดในปกครองท่านอีก

ดำเองเนี่ยเกิดปีมะเมีย

เสริมได้ไหม ไปวาดไปไหว้พระธาตุประจำปีเกิดตัวเองเนี่ยเสริมได้ไหม

พระธาตุแต่ละพระธาตุสร้างด้วยอะไร

ที่เป็นสิ่งที่เป็นตัวแทนของพุทธเจ้า
ยุคเริ่มต้นไม่ได้มีรูปพระเป็นรูปพระ

กรีกโรมันคือเอารัฐธิของพวกคุณ

ในคราวที่แบบบุกเลยนะอเล็กซันเดอร์ถูกต้องไหม
จึงนำเอารัฐธิแห่งการปั้นลูกเคารพ

เจดีเพราะฉะนั้นเจดี
จึงเป็น พุทธบูชา

พระเจ้าหรือคุณพระเจ้าตั้งแต่ยุคแรก

วันนี้ทุกคนรู้ว่าชาเวดากองคือ

เกิดปีอะไร พระธาตุอริพุนชัย

ไม่ใช่เท่านั้นกษัตริย์ทุกพระองค์

หรือสองสามเท่าเพื่อสร้างเป็นพุทธบูชา

มหากษัตริย์ในจามเทวีวงศ์ทุกพระองค์

หรือวังออกแล้วสร้างวัด
พระธาตุริบุญชัยเอาวังไปอยู่รอบวัด
แล้วก็เอาทองคำเท่าตัวเองผสมกับทองเหลืองทองแดง
ตีเป็นแผ่นทองหุ้มพระธาตุเจ้าลิพุนชัย
แล้วอธิษฐานเอาไว้จากนี้ให้เพื่อเป็นตัวแทนของพระสัมมาพุทธเจ้า
ผู้ใดมาเห็นพระธาตุนี้มาบูชาพระธาตุนี้
จงมีแต่ความจำเริญเขาอธิษฐานไว้ตั้งแต่การสร้าง
ทีนี้ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าว่าพระธาตุไหนต้องไปราศีไหนอะไรยังไงเนี่ยฮะ
อย่างผมปีเกิดปีละกาก็ไปฮริพุนชัย
เขามีกำหนดไว้เลยคนเกิดปีอะไรต้องไปไหว้พระธาตุอะไร
เพราะฉะนั้นมันเป็นที่มามันไม่ใช่แค่พระธาตุนะพระพุทธบาทด้วยนะ
สมัยเด็กอาจารย์จำได้เลยเด็กตอนสมัยที่ยังอยู่ชั้นประถมเลย
เราตื่นมาตีสี่เพราะอะไรเรานอนกับย่า
ย่าจะไปออกตีห้าไปไหว้พระพุทธบาทสระบุรี
ชีวิตครั้งหนึ่งถ้าไปไหว้แล้วย่าจะได้ขึ้นสวรรค์
นี่เป็นความเชื่อเลยนะเราจำได้แม่นเลย
ย่าแล้วทำไมย่าต้องเอาผ้าห่อกระตุงกระเตงหมากเดี๋ยวลิงมันแย่งหมากย่า
เราจำได้เลยเราจำได้เลยแล้วย่าก็บอกว่าหลานจำไว้นะชีวิตของเราที่เป็นคนชาวพุทธเนี่ยนะ
จะต้องไปไหว้พระพุทธบาทสลับ มันจะได้ขึ้นสวรรค์

ดูดีว่ามันคือความเชื่อของคนในยุคเราเนี่ยเท่านั้นหรือไม่ใช่
มันเกิดตั้งแต่โบราณการก่อนพอพอเราโตมารู้ความนะโอ้โห
พระพุทธบาทสระบุรีเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เหมือนกับพระธาตุเลยรู้ไหมทำไม
มันมีประวัติเลยนะพระเจ้าประสาททองทรงร่องเรือจากกรุงศรีอยุธยา
มาลงที่ท่าน้ำแล้วทรงช้างเปลี่ยนเครื่องทรงเป็นชุดขาว
รับศีลห้าสมาทานศีลห้ารับจากพระสงฆ์ที่เป็นเจ้าคณะมณฑล
หลังจากนั้นจึงเดินทางด้วยชุดขาวเพื่อนามัศกาลพระพุทธบาท
โอ้โหนี่เขาถือว่าสำคัญให้ความสำคัญมันเป็นศรัทธา
แล้วเมื่อมาศรัทธาเสร็จ เอ๊ะท่านมหามาตย์บันไดนั่นยังไม่ได้ซ่อม
เอาราชทรัพย์ส่วนเราซ่อมเสียแล้วอธิษฐานเลยจากนี้สืบไป
ใครผู้ใดมาใช้บันไดนี้บัวหามงคลบุญเกื้อกูล
ให้เขามีทางเดินที่มั่นคง เข้าใจไหม
มันฝังด้วยแรงศรัทธาพระธาตุเช่นเดียวกันพระธาตุทุกพระธาตุ
มันต้องฝังด้วยอธิษฐานศรัทธา อย่างปีฉลูเขาบอกให้ไป
พระธาตุลำปางหลวงจังหวัดลำปาง เนี่ยก็ให้ไป ปีขาน
พระชาติช่อแห่ที่จังหวัดแพร่ ปีเถาะ ปีเถาะแล้วครับ
ไปพระชาติแช่แห้งที่จังหวัดน่านฮะอันนี้คือตัวอย่าง
อย่างปีมาเมียบางทีเขาบอกว่ามีอยู่ที่จังหวัดตากเหมือนกัน
ไม่ใช่ต้องไปชเวดากองอย่างเดียว
ควรไป ครับครับควรไปแล้วหาโอกาสไปเสียเพราะว่า อย่างน้อยสุด
ปลูกจิต ให้ลูกหลานคิดรักในพุทธสถาน
แม้ว่าไม่ได้ให้ธรรมะอะไรมากมายแต่มันย่อมมีคำถามว่า
ทำไมเขาสร้างได้งดงามแบบนี้เขาสร้างเพื่ออะไรหนอ
เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมก็ไปวัดพระธาตุบุญชัยผมก็ไม่เคยสนใจ
พอเราไปนานเข้าเอ๊ะทำไมใครสร้างมันทำไมใหญ่ขนาดนี้
แล้วเขาสร้างมายุคสมัยเดียวหรือเปล่าสุดท้ายเราต้องมาค้นประวัติ
โอ้โหพอค้นประวัติแล้วมันลึกมากเลย มันลึก อืม
พระธาตุจะมีปฏิหารทุกพระธาตุชเวดากองพระธาตุแช่แห้ง
พระธาตุลำปางหลวงพระธาตุศรีจอมทองทุกพระธาตุมีปฏิหารหมด
ตั้งแต่ไทยลาวกัมพูชาพม่าเราจะยึดหลักสงการเนี่ยเป็นการเปลี่ยนดวง
อย่างที่เราพูดกันไปตั้งแต่เทปก่อนหน้านี้
เราขอสักนิดนึงฮะ มาถึงนี่ละ
สิบสองราศีจะเป็นยังไงกันบ้าง
เราเริ่มตั้งแต่ราศีที่หนึ่งคือราศี

คือราศีเมษเนี่ยพระอาทิตย์กำลังโคจรเข้าทับเรือนชะตา
จะมีเกณฑ์ชีวิตเกิดความสว่าง

อ่าโอเค พฤศพ ต่อไปราศี

เป็นเวลาของชิดที่กำลังจะมีโอกาสได้เงินก้อน

ใครค้าใครขายใครทำ

ใครเป็นดารานักแสดงราศีพฤศพในกำลังดี
แต่ความรักเศร้าเนี่ยนะตัดความรักทิ้ง

ลุยงานแล้วได้เงิน ราศีมิถุน เป็นเวลาชีวิตที่ต้องวางแผนให้รอบคอบจะไป โอเค ฮะ

อย่าขี้เกียจ อย่าอย่าเรื่องเยอะ อย่าเยอะอย่าเยอะ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากและที่สำคัญแฟนหรือคู่ครองเนี่ยจะค่อย เออ

มีนอกมีในเสร็จ แต่

แปลว่าเคยมี อย่าไปยอมในอดีตนู่นสมัยโบราณ
รับสิอย่าไปยอมรับ ต่อเลยฮะต่อจากราศี กรกฎ
ศีสิงราศีสิง ราศีสิง ต่อไปสิงคุณพระดำแล้ว
ตอนนี้มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ เงินที่
คิดว่าจะได้แล้วไม่ได้ตอนนี้จะได้

แต่เขาได้มาเขาจะไปดาวน์รถให้ผู้ชายนี่ทำยังไง
คือเวลานี้จะเป็นโอกาสของมดดำ
เมื่อคนที่อยากได้เงินและมีเงิน
เมื่อมีเงิน เข้ามาหมอบเข้ามาคานเข้ามาเต็ม
คราวนี้เป็นราศีที่คู่หรือคนรัก
หรือคนที่ไปต้องใจจะมาสยบฟันทอง
ต่อไปราศีกันดวงชะตาตอนนี้นะครับกำลังดีมาก
อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปในทุกนาที
คิดสร้างสรรค์และกระทำจะน้อมนำมาซึ่ง
งานเงินและโอกาสที่ดีฟันทง

มันเป็นราศีที่ไล่กันมาติดติด
คือโอกาสในงานในเงินในความสำเร็จที่เกิดขึ้นเหมือนต้นปีที่ผ่านมาจะเกิดขึ้นอีก

จะดีมากถ้าลักษณะราศีตุล
จากนี้ไปสามปีหนี้หมด

เอาละต่อไป

ราศีพิจิกษ์ตอนนี้นะครับดวงชะตาปลอดโปร่งโล่งใจสบายใจขึ้นเยอะเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อสบายใจแล้วก็ขอให้หาโอกาสที่จะทำอะไร

ราศีธนูตอนนี้เนี่ยดวงชะตาเนี่ยมันเกิดอาการนี้ครับ
เพราะดาวประจำตัวโคจรถอยหลังจะเดินหน้าวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนสิบเจ็ดมิถุนายนเพราะฉะนั้น
คนเกิดราศีธนูเนี่ยตอนนี้น่ะแกล้งป่วยได้สง้อสงแงะนิดหน่อยได้เพื่อออดอ้อน
ออดอ้อนแฟนคลับออดอ้อนคนนู้นคนนี้คนนั้น
จริงแล้วตัวเองนั้นมีแผนสองครับที่จะลุกและลุยและทำอะไรก็ตามที
จากนี้จะประสบความเร็จหนึ่งธันวาคมปีนี้เป็นต้นไป
บวกไปห้าปีราศีธนูจะรวยมากฟันทง
ต่อด้วยราศีมังกรฮะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าแม่นไม่แม่นถ้าทายอิตานีไม่แม่น
ก็เสร็จเพราะว่ามันเป็นของปากแตก ก็เป่าประกาศไปทั่วหมอลักษณ์ไทยเป็นแม่ ชอบไปเป่าประกาศ
เจาะลึกเลย ไม่แต่เขาพูดทุกครั้งว่าหมอลักษณ์ไทยแม่นจริงเขาพูดทุกคน ต่อไปราศีมังกรเป็นราศี

ราศีกุมเนี่ยจะมีสภาวะอย่างหนึ่งครับ
จะมีโอกาสได้เดินทางไกลการเดินทางไกลจะเปลี่ยนชีวิต
จะทำให้เห็นบรรยากาศชีวิตเรื่องราว
และจะทำให้เดินออกจากความเศร้า
สุดท้ายราศีมีนฮะ
ราศีมีนจะเจอความรักจากคนที่เคยร่วมชาติร่วมภพ
จะได้ประสบพบเจอก่อนหกกันยายนตั้งแต่สงกรานนี้เป็นต้นไป
คือถ้าเกิดมีอยู่แล้ว

เราก็มาร่วมเช็คดวงพร้อมกับมูเตรูไปพร้อม

ระยะนะฮะท่านผู้ชมครับแต่ท่านผู้ชมมีเรื่องราวที่มูเตรูเด็ดเด็ดดีดี
พวกเราสามคนรอคุณอยู่ครับ ครับผม

เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออก
จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้า หรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาลต้องมูเลย แล้วกลับมาเจอกันครับ สวัสดีครับ